สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนนะคะปิดท้ายปลายปีนะคะ
ก็จะมาทบทวนกันนะคะว่าที่ผ่านมานั้นมีข่าวอะไรที่เป็นที่สนใจอยู่บ้าง
หลายข่าวค่ะ ไม่ไม่ทราบจะเลือกแบบไหนจริงๆนะคะ
แล้วแต่มิติการมองว่าแบบไหนที่น่าหยิบขึ้นมาพูดถึงการจัดกลุ่มของข่าว
หรือว่าประเด็นใดที่ควรจะถูกจับมาไว้ด้วยกันนะคะ
แต่ถ้าเอาที่โดดเด่นคนน่าจะนึกถึงออกแล้วก็มีส่วนร่วมเข้า
มีส่วนร่วมคือทั้งมีความคิดความเห็นอารมณ์ร่วมนะคะ
ไม่ว่าจะเอาใจช่วยหรือแบบ เอ๊ะ ตั้งข้อสงสัยมีอยู่หลายแบบ
ข่าวหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะมันมีการพลิกตั้งแต่ตอนที่มีข่าวตอนแรก
แล้วมาแวบเดียวความรู้สึกคนก็พลิกไปเลย
คุณผู้ชมจำข่าวป้าทุบรถได้ไหมคะ
ข่าวป้าทุบรถตอนแรกขออภัยในรายการณตอนนั้นที่จัดเนี่ยนะคะ
เรียนก็พูดคำนี้ว่าเวลาเราพูดว่ามนุษย์ป้ามนุษย์ป้าเนี่ย
ซุ่มเสียงของคำว่ามนุษย์ป้าเนี่ยมันไปในทางลบนะคะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณป้าสามท่านนะคะตอนนั้นเนี่ย
ตอนแรกคนก็รู้สึกว่าการแสดงออกไม่ว่าจะเป็นการด่าทอ
การถืออาวุธ การเข้าไปทุบรถ การส่งเสียงดัง
ก็เข้าในลักษณะนิยามที่คนมักจะนึกออกได้ว่า

แต่ว่าพอเกิดการแถลงข่าวขึ้น

พอลากกลับไปจึงเป็นที่มาว่า อ๋อ เขาจะมาไม่ถึงวันนี้ด้วยพฤติกรรมแบบนี้หรอก
ถ้าเขารู้สึกว่าวิธีการที่เขาใช้มาก่อนหน้านี้
มันให้ความเป็นธรรมหรืออย่างน้อยเสียงที่ตัวเองตะโกนมาตลอด
มันได้รับการได้ยิน มีคนให้ความช่วยเหลือ
มีคนให้ความเป็นธรรมเข้าสู่กระบวนการตามปกติ
นี่เป็นข่าวหนึ่งนะคะคุณผู้ชมที่ทำให้เราได้เห็นว่า
ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์ป้าหรือเป็นคนสุดคูลแบบไหนก็แล้วแต่
เมื่อคุณเรียกร้องความเป็นธรรมแล้วไม่เคยได้รับ
ไม่ต้องเกี่ยวนะคะว่าคุณจะชนะหรือแพ้ ถึงวันหนึ่งมันระเบิดออกมาค่ะ
เราจะย้อนกลับไปดูว่าเส้นทางการต่อสู้วันนั้นอะไรจึงเป็นที่มา
ให้ข่าวนี้คนยังจำได้ว่าป้าสามคนนั้นคือคุณป้าทุบรถค่ะ
คือสรุปว่า ตอนนี้เนี่ย ตลาดเนี่ยไม่ถูกกฎหมาย
ที่ตลาดไม่ถูกกฎหมายก่อนหน้าที่ตลาดจะกล้าตั้ง
ทั้งทั้งที่ยังไม่ถูกกฎหมายเนี่ยใครเซ็นคะ ไม่มีไม่มีคนเซ็น
ไม่มีคนเซ็นในเรื่องของใบอนุญาตนะฮะ เอาเดี๋ยวเวลาเขาทำตลาด
เขาไม่ต้องขอกันก่อนเหรอคะ ขอสิครับขอพอคือเขาขอเอ่อ
ก่อสร้างใช่ไหมฮะพอก่อสร้างเสร็จในระหว่างนั้นเขาก็ขออ่า
ขอในเรื่องของการจัดตั้งตลาดตามพรบสาธารณสุขที่เขต
ระหว่างที่ขอเนี่ยเราก็เอ่อให้เขาเอ่อยื่นนะครับเอ่อ
ข้อจำกัดต่างต่างเช่นในเรื่องของเอ่ออะไรอะเอ่อ
บ่อบำบัดน้ำเสียเรื่องของแสงเรื่องของ ตัวตลาดต่าง
นะฮะในระหว่างนี้ถ้าเขาเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย
ไม่ถูกต้องเราก็ดำเนินคดีที่ผ่านมาเราดำเนินคดีไงครับ
ถึงเรื่องถึงได้ถึงชั้นศาลทางเขตไม่ได้ปล่อยนะฮะ
เขาฝ่าฝืนเขาฝ่าฝืนเราก็ดำเนินคดีครับ
ทนายเกิดผลอยู่ค่ะแต่กำลังเดี๋ยวทนายเกิดผล
คือลำดับมันต้องเป็นยังไงคะ คือท่านครับขออนุญาตสอบถามแทน
ถามดิฉันถามดิฉันเดี๋ยวฉันถามเดี๋ยวฉันถามให้เชิญค่ะ
คือในระหว่างที่การขออนุญาตทางเขตยังไม่อนุญาตแสดงว่าทางร้านค้า
ร้านค้าตลาดนี่เปิดเปิดไปแล้วใช่ไหม ใช่ครับ เปิดไปแล้วฮะ
เราก็ดำเนินคดีครับ ฮะ อ้าว งง เอ๊ะยังไงคะ เออเออ
ก็เหมือน ผู้ที่เข้าไปฝ่าฝืนนะฮะ
คำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ยเราก็ต้องดำเนินดำเนินคดีนะครับ
เดี๋ยวตามปกติเนี่ยต้องได้รับใบอนุญาตก่อนถึงจะเปิดตลาดได้
อันนี้ถูกต้องไหมคะ ตอน นี้เนี่ย เขายังไม่ได้ใบอนุญาตใช่ไหมคะถูกต้องครับ ถูกต้อง
ใช่ครับ แล้วเขาเปิดไปแล้วเนี่ยค่ะแล้วเขตมีหน้าที่ทำอะไรคะ
ก็เข้าไปดำเนิน เข้าไปดำเนินคดีฮะ เข้าไปดำเนินคดีครับ
ตั้งแต่เขาเข้าไปก้าวแรกตอนที่ยังไม่ได้ใบอนุญาตเนี่ย
แล้วเขตทำอะไรตอนนั้นนะคะ เขาเข้าไปก้าวแรก เข้าไปเริ่ม
เริ่มเราก็ต้องเข้าไปเตือนก่อนว่าคุณเข้าไปไม่ได้นะฮะ
คุณต้องไปยื่นใบอนุญาตให้เรียบร้อย อ้าวแล้วค่ะเขาเข้าใจค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเข้าใจตรงกันแต่คำถามคือว่าเอาแล้วมันมีก้าวที่สอง
ก้าวที่สามจนเป็นตลาดขึ้นมาได้ยังไงทั้งทั้งที่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ
ครับก็ในระหว่างเราก็มีการเปรียบเทียบปรับไปเป็นระยะนะฮะ
พอช่วงแรกก็ต้องมีการเตือน พอมีการเตือนเสร็จก็เข้าไปดำเนินคดี
นะฮะเข้าไปดำเนินคดีก็เสร็จแล้วก็ต้องส่งสอนอ
ส่งสอนอเสร็จก็เข้าไปเปรียบเทียบปรับที่ศาล คุณยังฝ่าฝืนอยู่
เราก็ต้องดำเนินคดีต่อ อ่าพอค่ะอย่าหาว่าตัดจังหวะอย่างนั้นอย่างนี้
เรียนเกิน เวลาเขาแต่เรียนได้คำตอบระดับหนึ่งแล้วผอถ้าเรามีเวลาคุยกันอีก ครับครับ ครับผม
เดี๋ยวคุยกับผออีกนะคะ ผอค่ะขอบคุณนะคะได้ครับได้ครับ
คุณผู้ชมจำลีลาของท่านสันสนะประยูรรัตน์ได้ใช่ไหมคะเป็นแขกรับเชิญที่ถ้าเอาท่วงทำนองนะ
มีท่วงทำนองดุดันนะคะในการตอบคำถามในการแสดงสีหน้าในการใช้คำพูด
ในการใช้น้ำเสียงนะคะแล้วก็เนื้อหาตอนนั้นที่มีข่าวกรณีที่ตำรวจไปตรวจ ตลาดใหม่ดอนเมือง
แล้วก็โยงไปถึงว่าตกลงมีมาเฟียคุมหรือเปล่าเป็นผลประโยชน์ของใคร
แล้วคุณสันทนะเนี่ยเข้าไปเกี่ยวอะไรด้วยโหตอนนั้นก็ปะทะคารมกันเดือดตั้งแต่ในพื้นที่แล้วนะคะ
แล้วก็ถามตรงเนี่ยก็เชิญมาว่าตกลงยังไงตกลงไปเกี่ยวกับเขาแบบไหน
ตลาดมายังไงเนี่ยแล้วท่านมายังไงไปยุ่งอะไรกับตลาดเขา
แล้วทำไมถึงต้องไปพูดแบบนั้นไปแสดงท่าทีแบบนั้น
ซึ่งท่านก็ยอมมานะคะแล้วก็การตอบคำถามในรายการเอง
ก็ยังยืนยันคำเดิม ว่าท่านก็มาตามวิธีการตามปกติ
แล้วก็ไม่ได้เป็นมาฟงมาเฟียอะไรเงินทองก็ไม่ได้ได้เยอะอะไรทั้งนั้น
ย้อนกลับไปดูวันนั้นอีกครั้งสำหรับต้นทางของข่าวที่ว่านี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะเรื่องนี้เนี่ยเรียนไม่ถามเรื่องที่จะเกิดขึ้นวันนี้และหลังจากนี้นะคะ
แต่ถามย้อนกลับไปว่าก่อนที่จะมาถึงวันที่อยากจะมอบเอกสารให้นายก
ท่านต้องมีข้อมูลอยู่แล้วถูกไหมคะ ทำไมมันไม่ถูกหยิบขึ้นมา ถูกสิ
เป็นเพราะว่ามันเกิดเรื่องที่ตลาดก่อนหรือเปล่าถึงอยากจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาบ้างนะคะ
ผมคงไม่ได้เอามาต่อรองอะไรกับตลาด เพราะเรื่องตลาดเอาอะไรมาต่อรองทุกวันนี้มันก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
มันก็หมด เขาก็ปล่อยให้ขายแล้วไงคะเขาก็เปิดให้ขายแล้วไงคะ
คุณเปิดให้ขายคุณช่วยไปหาคนซื้อมาหน่อยสิหาลูกค้ามาให้หน่อย
ตอนคุณมาจับมาเขาก็ไล่คนเขาแตกกระเจิดกระเจิงไปหมดแล้ว
แล้วนะวันนี้ใครเนี่ยโทรเกลี้ยงหมดสี่ขามันยังไม่เหลืออยู่ในตลาดเลย
เอ้าแต่ว่าเวลาเขาเข้าไปมันก็เจอของผิดจริงนะคะ
ก็ไม่ว่าผมไม่ได้ว่าแต่ถามว่ามันเคยมีไหมเนี่ย
จับกันทั้งหมู่บ้านล้างบางอะไรกันหูมากันเจ็ดแปดร้อยคนอะไร
มันเคยมีไหมการปฏิบัติการแบบนี้
ก็ไม่ใช่ตลาดธรรมดาไหมคะท่านรอง

คือมันจะไปจับใครผมถามว่าคุณจะไปจับใคร
นี่คุณมาจับแม่ค้านะเนี่ยคุณมากันแบบนี้ขนาดนี้
แต่เขารู้เขารู้อยู่แล้วหรือเปล่าคะว่าท่านเป็นที่ปรึกษา
ท่านคอย ก็ไปจับผมข้างนอกตลาดก็ได้ตรงไหนก็ได้
เขาไม่ได้จะจับท่านแต่หมายถึงว่าเห็นว่ารองสันทนาดูแลอยู่หรือเปล่า
สำหรับตัวผม เรียนควรจะใช้คำว่า
ผมเป็นที่ปรึกษา ฮะ ที่ปรึกษา
แล้วก็ถ้าในเรื่องการบริหารจัดการดีกว่านะ
ให้พูดให้มันเป็นธุรกิจแม้ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะมี
หลักฐาน ได้มากมายเหมือนธุรกิจทั่วไป นะครับ คือคือค่ะ ท่าน
คือผมดูแลในส่วนของบริษัทแน่นอนเป็นธุรกิจ
แต่ในส่วนที่มันเป็นส่วนประกอบของตลาด
ทุกตลาดมันก็ต้องมีมีคนเข็นรถใช่ไหมฮะมีคนเก็บขยะ
มีคนโบกรถมีคนเป็นรอปภ.
ซึ่งมันเป็นสภาพกายภาพของทุกตลาดอยู่แล้ว องค์ประกอบเข้าใจ
ท่านรองอย่างนี้ค่ะโดยตำแหน่งแล้วคือที่ปรึกษา

แล้วไม่เคยลงมาเรื่องที่พวกนี้เลย
ผมให้ผมให้แนวคิดให้วิธีการเขาไป

ก็ผมแทบจะนับครั้งเลยนะเดือนหนึ่งบางทีไม่เคยไปเลย
ทีนี้ตกลงว่าไอ้ตัวเลขเนี่ยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นจ่ายพันหนึ่งจ่ายสองพันจ่ายสามพัน

สรุปทั้งหมดนี้เป็นอย่างที่ท่านบอกนักข่าวไหมคะว่าเรียกว่าค่าส่วนกลาง

คือคือการที่บอกว่าจะมีสวยนะผมจะพูดให้ฟัง
อยากจะให้มีเนี่ยคิดแล้วก็เก็บให้เป็นคุณ
ถ้าคุณบอกว่าคุณมาเก็บห้าร้อยพันแล้วมันเป็นสวย
แล้วมันสามารถจะรับผิดชอบอะไรได้ไม่คุ้ม

ถ้าอยากจะเคลียร์เนี่ยนะไปถามที่ในไอ้ธุรกิจเอาพูดตรงๆ
บ่อนการพนันในกรุงเทพเนี่ยยุคที่เปิดทีสิบกว่าบ่อนยี่สิบบ่อนน่ะ

ทุกวันนี้ผมก็บอกถูกไหมอยากจะรู้ว่าผมมีอะไรยังไง
ก็ผมพูดทุกอย่างอุ้ยโทษว่าผมมีรายได้จากที่ไหนต่างประเทศยังไง
แล้วสภาพผมเนี่ยมันควรไหมที่จะไปเก็บเงินไอ้
ผมเดินไปเที่ยวไปกินที่ไหน
แต่ละวันผมก็ใช้มากกว่าเยอะแยะตรงนั้น
เอาใหม่เรียนขออนุญาตแทรกรองสันทนะอย่างนี้ค่ะ
คือไม่ว่ามันจะเก็บ ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพัน สามพัน เจ็ดร้อย หลักหมื่นต่อเดือน
ดิฉันไม่สนใจว่าตัวเลขเท่าไหร่แต่เวลามันรวมกันมันเยอะนี่คะท่าน

ท่านไม่ต้องไปเก็บเองนี่คะท่านก็ให้คนอื่นไปเก็บมาก็ได้นี่
แล้วเขาเอาเงินมาให้ผมที่ไหนตรงไหนเมื่อไหร่ล่ะ
คุณผู้ชมคะคดีเสียอ้วนที่เราเรียกกันติดปากเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดในจุดที่ทุกคนไม่คิดว่า
เรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นคือการยิงกันเสียชีวิต
เกิดขึ้นที่ตรงที่มีพระพุทธรูปอยู่อะค่ะ
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเกิดในพื้นที่นั้น
แม้กระทั่งตัวเสียอ้วนเองก็ยังยอมรับเลยว่า
คือคงไม่ได้ทันได้คิดด้วยซ้ำไปว่าที่ลงมือไปน่ะตรงนั้นมีอะไรอยู่นะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ข่าวนี้เนี่ยถูกหยิบขึ้นมาพูดอยู่หลายวัน
ติดกันเป็นข่าวใหญ่ไม่ว่าจะสาเหตุที่ทำ
ทำไมเลือกสถานที่ที่ทำตรงนั้นนะคะใครบ้างที่เป็นคนทำ
คนทำหนีไปไหนแล้วจะตามตัวได้หรือเปล่า
แม้กระทั่งได้ตัวกลับมาแล้วด้วยซ้ำไปนะคะคุณผู้ชม
เหมือนเรื่องจะจบแต่ไม่จบ
เพราะว่าคนค่อยช่วยกันแกะเข้าไปในเรื่องนี้นะคะ
ว่าเอ๊ะแล้วสาเหตุอะไรล่ะที่เสียอ้วนถึงทำแบบนี้
เรื่องมันก็สลับซับซ้อนค่ะว่าเอ๊ะที่มาที่ไป
ตกลงเป็นเรื่องเงินหรือเปล่าแค้นใจ เสียใจแค่เรื่องความรักหรือแค้นใจเรื่อง
ทองด้วย หรือว่ามีอย่างอื่นอีกที่ณจนถึงตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจนะคะว่าในสำนวนเนี่ยมีการใส่รายละเอียดอะไรไว้บ้าง
แต่ถ้าถามว่าเสียอ้วนและพวก
จะหลุดจากกรณีการสังหารสปายและฟอสหรือไม่

แต่ว่าสิ่งที่คนค้นหากันคือเหตุจูงใจ
ซึ่งมันเป็นคนละส่วนกับการดำเนินคดีนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ค้นหาเข้าไปอาจจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายก็ได้
ถ้าเสียอ้วนบอกว่าเงินที่สูญเสียไปนั้นมันของผม
ผมต้องการได้คืนและที่ได้ไปนั้นมันมีการหลอกลวง
ผิดคำพูดหรืออะไรหรือเปล่า
แต่คดีหลักคุณผู้ชมเรายังตามกันได้ในปีหน้านะคะว่า
ลักษณะคำตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไรเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง
ที่จะถูกพูดกันในศาลมีอะไรบ้าง
อะไรเป็นที่มาของเหตุการณ์สยองขวัญครั้งนั้นนะคะ
เราติดตามได้ตั้งแต่ต้นจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ยังไม่จบ

คุณแม่ คือจนถึงนะตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยบอกคุณแม่ชัดเจนหรือยัง
ว่าคนที่ลั่นไกสังหารน้องสปายเนี่ยใครเป็นคนยิง
ยังค่ะยังไม่มีใครแจ้งแล้วก็คุณแม่ก็ยังไม่มีเวลาดูข่าว
คุณแม่ไม่เคยว่าเรียกร้องค่าสินสอดสี่ล้านกับคุณอ้วน
แล้วอ้วนจ่ายมาล้านหนึ่งคุณแม่ไม่เคยพูด
อันนี้จอมขวัญถามให้คุณแม่พูดประเด็นที่คุณแม่กังวลอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือว่าคุณแม่ยืนยันว่าไม่เคยมีแผนการแต่งงาน

เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีการต่อลองเรื่องสินสอด
ไม่มีตัวเลขสี่ล้านไม่มีตัวเลขโอนเข้าบัญชีหนึ่งล้านถูกไหมฮะ
ถ้าไม่เคยมีการต่อรองค่าสินสอดสี่ล้าน
แล้วจริงไหมที่เสียอ้วนโอนเข้ามาให้เองที่บัญชีของคุณแม่น่ะ

ก่อนหน้าเกิดเหตุมีไหมอยู่ดีเขาโอนเงินมาให้เราเอง
เราไม่ได้ขอไม่ได้ต่อลองเนี่ยมีไหมคะ?
พูดกับคุณจอมขวัญตรงนะคะจริงแต่ไม่ได้ขอ
เออเออตัวตัวเลขเป็นหลักล้านไหมคะ?

เข้าใจคือแม่แม่ไม่ขออันนี้เข้าใจ
แต่ว่าเขาโอนมาให้เองถูกต้องตามข่าวถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ อ่า
คุณแม่บอกตัวเลขได้ไหมจะได้คือไหนเราเล่าแล้ว

อ่าโทษนะคะคุณแม่ขออภัยขอละลาบละล้วงอีกนิดเดียว

คือข่าวมันมีตัวเลขหนึ่งล้านค่ะคุณแม่

มันก็อยู่ในบัญชีมันก็เข้ามาล้านหนึ่ง
ที่พูดถึงเงินทองนะคะอ๋อไม่ไม่
ไม่แม่ไม่เคยแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองกับเขา
ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคุณจอมขวัญแม่จะเล่าให้ฟังมีอยู่วันหนึ่ง
น้องเนี่ยคุยกับแม่ว่าแม่หนูจะตั้งใจทำงาน
สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถให้พ่อกับแม่เวลาพ่อกับแม่ไปเอาของเนี่ยพ่อกับ
แม่ก็จะไม่ได้ขนของลงจากคันคันเก่าเนี่ยคันที่วิ่งขายในไปในตลาดนี่นะ ค่ะค่ะ
แม่ก็จะได้เอารถคันใหม่เนี่ยวิ่งไปซื้อเลย
พ่อกับแม่ก็จะไม่ได้ลำบากค่ะค่ะ
วันนั้นน้องก็เลยบอกว่าน้องก็เลยเขียนแบบว่าเขียนเสร็จ
เขียนแล้วแล้วก็เอาลงเฟสไม่ใช่ไหมลงเฟสใช่ไหมคะ
พอตื่นเช้ามาก็เห็นก็เห็นอ้วนเขาโทรมาแม่ผมเห็นน้องเขียนลงเฟส
ว่าหนูจะตั้งใจทำงานสร้างบ้านซื้อรถให้พ่อกับแม่
ดังนั้นผมจะเป็นคนจัดการให้เอง
แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งเดี๋ยวอย่าพึ่งแม่ขอคุยกับน้องก่อน
ดังนั้นแม่ก็วางโทรศัพท์จากเขาแม่ก็เลยโทรหาน้อง
แม่ก็บอกไปก็พูดภาษาอีสานกันนะคะ
ปายไอ้อ้วนบอกว่าสิโอนเงินมาให้แม่
ดันไปบอกกันก็อ้วนบอกน้องก็เลยบอกว่า
น้องก็เลยบอกว่าไม่ไม่หนูไม่ได้คุยกับพี่อ้วนเรื่องเงินนะแม่
หนูไม่เคยคุยกับพี่อ้วนเรื่องเงิน
แต่เนี่ยอ้วนเขาบอกว่าเขาจะโอนตังมาให้แม่
ดังนั้นแม่ก็เลยวางโทรศัพท์จากน้อง
แม่ก็เลยคุยกับอ้วนอ้วนถ้าอย่างงั้นก็
แม่ไม่โอเคนะถ้าถ้าอ้วนจะโอนมาให้แม่ถึงขนาด
ที่แบบว่าตอนนั้นเขายังไม่บอกเขายังไม่แจ้งยอดว่า

ถ้างั้นผมจะโทรไปคุยกับน้องเอง

ดังนั้นก็เขาก็วางโทรศัพท์จากน้อง

แม่หนูไม่ได้บอกพี่อ้วนจะโอนตังไปให้แม่นะ
หนูเป็นคนบอกเองถ้าอย่างนั้นก็โอเค
แม่ก็เลยถามว่าตายคุยกับพี่อ้วนว่ายังไง
พี่อ้วนบอกว่าจะชดเชยให้
ระหว่างที่เขาแกล้งน้องไม่ให้น้องทำงาน

ไม่ให้เจ้าของร้านรับน้องอย่างนี้ค่ะ

น้องก็เลยบอกว่าถ้าพี่อ้วนจะโอนให้พ่อกับแม่คือว่า

ถึงประมาณว่าพ่อกับแม่เอาแค่สามแสนพอ
ไม่ไม่พี่จะโอนล้านหนึ่ง
น้องก็เลยจากนั้นเขาวันละสองคนก็โต้แย้งกัน
บอกว่าไม่ไม่พ่อกับแม่ไม่เอาถึงล้าน

เขาก็โอนมาหาแม่ผมทำบัญชีเสร็จ
เดี๋ยวผมจะโอนเข้าไปโอนตังค์ให้พ่อกับแม่นะ

เพราะก็ไม่ได้แจ้งยอดว่าเขาจะโอนมาเท่าไหร่
ใช่ค่ะจากนั้นเขาก็โอนมาเขาก็โอนมาเสร็จเขาโอนมา
เขาก็โทรมาบอกว่าแม่ผมโอนตังไปให้แม่แล้วล้านหนึ่งแล้วแม่ก็ตกใจแม่ก็บอกว่าอ้วนอ้วนโอนมาให้
แม่ทำไมตั้งเยอะตั้งแยะแม่ไม่อยากได้อ้วนเอาคืนไปได้ไหมไม่
ผมไม่เอาผมเพราะว่าผมให้แม่ด้วยความเคารพ

คุณแม่ค่ะเงินจำนวนที่เสียอ้วน

ยังอยู่ครบไหมคะ?

ตั้งแต่เอ๊ะตกลงลอตเตอรี่เป็นของใคร
หวยสามสิบล้านเป็นคดีหนึ่งที่ในปีหกสองก็ต้องตามต่อนะคะ
อันนี้จะย้อนกลับไปดูเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเราติดตามกันมาอย่างละเอียดแล้วนะคะ
แต่จะย้อนกลับไปดูไม่ว่าจะเป็นข้อมูล จากปากของทนายฝั่งครูปีชา
หรือว่าข้อมูลจากปากของทนายฝั่งหมวดจรูน
พยานที่จะใช้ในคดีกี่ปาก ก็อย่างที่ผมเรียนว่าถ้าชั้นการไต่สวนเนี่ยอาจจะสิบปากผมว่าพอแล้ว
ประมาณสิบชั้นไต่สวน แต่ถ้าชั้นสืบพยานกันจริงๆถ้าศาลไต่สวนแล้วมีมูลนะฮะ
ก็ว่ากันอีกไม่เกินยี่สิบปาก ไม่เกินยี่สิบ ใช่ ตอนนี้ตอนนี้ต้องมีตัวเลขถ้วนแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ ก็ยี่สิบไงไม่เกินยี่สิบ ใช่ครับเท่าไหร่คะ ไม่เกินยี่สิบอะเท่าไหร่
สิบเก้า สิบแปด ก็ยี่สิบแล้วกันเอายี่สิบแล้วกัน
เอางี้เอาชั้นไต่สวนก่อนที่จะมีขึ้น ต้นอะ สี่มิถุนา
สี่มิถุนายนที่ว่านี้เนี่ยนะคะประมาณสิบปากสิบปากที่ว่านี้
เขาเรียกอะไรเป็นประจักษ์พยานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คือคนที่อยู่ตอนมีคนพบว่ามีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
หรืออยู่ตอนมีคนมาซื้อเลขที่ถูกรางวัลคะ ทุกตอน ในวันที่สามสิบเอ็ดตุลา
ยี่สิบปากที่ว่านี้เนี่ย เลยไปนี่แสดงว่าไต่สวนมีมูลไปแล้วใช่ไหม
ฉันจะไปทราบได้อย่างไรที่คืออยากจะรู้จำนวนที่เยอะก่อน
สิบปากที่ว่านี้เนี่ยเป็นประจักษ์พยานทั้งหมด ครับ
เป็นประจักษ์พยานที่เห็นว่าใครเป็นคนซื้อเลข ใช่ครับ
ที่แผง แล้วในยี่สิบปากนี้ ใช่ครับ ครับ
มีประจักษ์พยานที่มีคนเห็นว่ามีใครสักคนเก็บลอตเตอรี่ได้ไหมคะ
มีครับ ก็คือก็อย่างที่ผมเคยพูดเนี่ย มันแบ่งมันแบ่งยังไง
ตอนมีคนซื้อลอตเตอรี่เนี่ยในยี่สิบปากมีกี่คน อะไรนะฮะ
คนที่เห็นตอนซื้อลอตเตอรี่ในยี่สิบปากมีกี่ปากคะ
ผมจำไม่ได้ อันไหนมากกว่ากัน อะไรนะฮะ
คนที่เห็นตอนซื้อลอตเตอรี่กับคนที่เห็นมีคนเก็บลอตเตอรี่ได้
พยานกลุ่มไหนมากกว่ากันคะ ตอนซื้อ ซื้อดิ
อ่าแล้วที่ตอนที่ซื้อเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้าทั้งนั้นไหม
หรือว่าเป็นคนเดินไปเดินมา ก็ก็มีทั้งแม่ค้า
ทั้งคนซื้อทั่วไป นะฮะทั้งเป็นลูกค้าก็มี
นะครับคนเดินผ่านไปผ่านมาก็มี ซึ่งคนกลุ่มที่เห็นว่าใครสักคนมาซื้อ
ลอตเตอรี่ที่ว่านี้เนี่ยทำไมถึงไม่ทำไมถึงไม่โผล่ออกมาตอนชั้นสพ
ทำไมไม่โผล่มาตอนชั้นจังหวัดทำไมไม่โผล่มาตอนชั้นตำรวจภาค
ก็ผมเคยบอกไปหลายครั้งแล้วเขากลัว อะไรที่ทำให้กลัว เขาตำรวจเนี่ย
แสดงว่ากลัวตั้งแต่ตำรวจสภเลยเหรอคะ ทำไมอะ ใช่ฮะ ก็ชาวบ้านเขาก็ไม่อยากจะไป
ยุ่ง คลิปนี้หนึ่งเนี้ยหนึ่งที่ว่านี้เนี่ย
เคยปล่อยผ่านสื่อไหมคะ ยังไม่มีนะครับผมผมไม่เคยปล่อย
ไม่ใช่ที่ฉันไม่หมายถึงคุณปล่อยคือใครไม่รู้ปล่อยแต่มันเป็นข่าวผ่านสื่อไหมคะ
คลิปนี้ยังไม่เคยออกอากาศที่ไหนมาก่อนเลยผมไม่เคยได้ยินสื่อไหนเอาคลิปนี้มาออกนะครับ
เป็นเสียงที่เสียงเหมือนของครูปรีชาไหมคะมีไหม เอ่อเอาเป็นว่าเป็นเสียงสนทนาที่คล้ายแล้วกัน
เสียงคล้ายครูปีชามีคนหนึ่งในคลิปเสียงคล้ายครูปีชา ครับ
ในคลิปมีกี่เสียง อีกเสียงหนึ่งผู้หญิงผู้ชายคะ มีอยู่สองเสียง
เนี่ยเริ่มจี้แล้ว คนทางบ้านเขาเริ่มลุ้นแล้ว ทนายตั้มจะอะไรวะไม่ไม่ไม่ไม่ อยากรู้อยากรู้
ผมบอกให้เลยดีกว่านะครับว่าเสียงที่เขาคุยอีกเสียงหนึ่งเนี่ยก็คือเสียงผู้หญิงซึ่งเป็นคนใกล้ชิดเขา
มันจะได้ไม่ต้องถามต่อ ผู้หญิงที่ใกล้ชิดเขาเนี่ย เป็นผู้หญิงที่เคยอยู่ในข่าวไหมคะ
ไม่เคยออกสื่อเลย เลยเหรอคนในครอบครัวใช่ไหม แค่นี้พอ
เขาไม่เคยออกสื่อมาก่อนเลยคนนี้นะครับ แต่คนนี้คนนี้เขาตื่นเช้า ผมบอกไว้แค่นี้ครับ
อ้าวเกี่ยวอะไรกับตื่นเช้า ทำไมอะ แล้วผมรู้เขาตื่นเช้า
ผมรู้ว่าแค่นี้แหละครับ คนทางบ้านอาจจะรู้แล้วก็ได้ที่ผมใบ้ถึงใคร
ยาวไหมช่วงที่มองว่าเป็นประโยชน์ที่สุดกับคุณลุงจรูนยาวไหมคะ
ผมจำไม่ได้นะครับว่าคลิปเนี่ยความยาวเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าแค่คลิปเดียวพอ อ่า
สมมุติเราพูดถึงคลิปนี้ที่ทนายตั้มบอกเนี่ยนะคะคือคลิปนี้ เข้าไปอยู่ในสำนวนแล้วเนี่ย
ก่อนเข้าไปอยู่ในสำนวนกว่าจะมาถึงขั้นนี้ได้เนี่ยเท่ากับว่ามีการเซ็นยอมรับแล้วว่าเป็นเสียงครูปรีชาหรือเปล่า
คือครูปรีชานะครับเขาก่อนที่เขาจะเอ่อยอมให้ตำรวจเนี่ยดูดข้อมูลในโทรศัพท์
ทางตำรวจเนี่ยเขาก็มีใบเซ็นยินยอมมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับว่าเซ็นเอ่อ
ให้ดูดข้อมูลกับเซ็นบอกว่าที่ดูดไปน่ะคือเสียงตัวเอง

เอางี้ดีกว่าครับตอนนี้ที่เข้าสู่สำนวนเนี่ย

ส่วนไอ้ตรงใบที่เขายินยอม

อันนี้ผมไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้
เพราะมันเป็นหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่ผมคิดว่าต้องมีอันนี้เดาเอานะครับ
แต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาพยานหลักฐานเนี่ยนะครับ

เสียง ที่คล้ายครูปีชากับเสียงผู้หญิงตื่นเช้าที่คุณว่า
เป็นเสียงของวันที่เท่าไหร่ในปี สองพันห้าร้อย

ช่วงกลางๆพฤศจิกาแล้วกัน

แล้วก็เป็นข่าวแล้ว

คุณผู้ชมคะข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งของคนไทย
และน่าจะเป็นข่าวใหญ่ข่าวหนึ่งของคนทั่วโลกที่ติดตามกันด้วยนะคะ
เรากำลังพูดถึงหมูป่าค่ะ
หมูป่าสิบสามชีวิต

ในวินาทีที่ออกข่าวว่า

มีชีวิตอยู่ทุกคน

ก็ลุ้นกันอีกเฮือกที่จะพาออกมา
ย้อนกลับไปบรรยากาศ

และสุดท้ายก็ได้รับความสุขกันทั้งประเทศค่ะ

ในพื้นที่เท่าที่รายงานแล้วก็กึ่งปรึกษากับอาจารย์ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ
ในพื้นที่ประเมินกับอาจารย์ว่าณตอนนี้สถานการณ์ตรงนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คือตอนนี้คือเนื่องจากลักษณะของถ้ำเอง
มันจะมีที่สูงที่ต่ำบางช่วงหลังคาถ้ำต่ำมาก

เพราะฉะนั้นจุดเหล่านี้เองเนี่ยจะมีปัญหาคือน้ำท่วม
แล้วก็ยังฝนยังคงมาอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็คือเป็นอุปสรรคใหญ่เลย
แล้วบางจุดนอกจากนั้นยังมีเรื่องการอุดตันของทางด้านตะกอนอะไรด้วย
ครับอันนี้คืออุปสรรคหลักนะครับ
ถ้าเราลงไปตั้งแต่ปากถ้ำลงไปปุ๊บเนี่ยที่ถึงพื้นเนี่ยต่ำกว่าพื้นอยู่แล้วสิบสองประมาณสิบสองเมตร
ถ้าไปอีกสักพักเนี่ยสักสามร้อยเมตรก็ลงไปอีกลงมาถึงสิบสี่เมตร
แล้วก็โดยรวมแล้วมันลงขึ้นลงสลับไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นจุดที่เป็นต่ำมันจะเหมือนเป็นลักษณะแอ่ง
ถ้าน้ำมามันคือจะมีปัญหาเรื่องน้ำขัง
คุยกับดรธเนศวีรศิรินะคะนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความหวังวันนี้คนก็คุยกับท่านเยอะมากนะคะ

ท่านอธิบายให้ฟังอีกสักรอบนะคะ
ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยจากการประชุมรวมกันแล้วเนี่ย
ตกลงว่าจะมีการเจาะ

ตามสายบังคับบัญชานะครับที่ท่านผู้ว่าสั่ง

รวมถึงงานทางวิศวกรรมที่ให้ความช่วยเหลือ

ก็คือจะต้องมีการสูบน้ำ

ให้น้ำที่ออกมาเนี่ย

ถ้าสูบน้ำได้ถึงได้ที่ปั๊บเนี่ย

ความหมายคืออย่างนั้นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนตกตลอด

ก็คือพยายามหาปล่องที่อยู่ในแนวดิ่ง
เพื่อที่จะดูว่าปล่องไหนที่มันประสานไปยัง
รอยแตกของหรือแนวของถ้ำอะฮะ

แล้วเปิดตรงนั้นไปเพื่อที่จะสามารถส่งอุปกรณ์หรืออะไรก็แล้ว

วิธีที่สามคือเราก็มองกันตั้งแต่ต้นแล้วว่า
อาจจะต้องมีการเจาะผนังถ้ำเข้าไปนะครับ

ตอนนี้ก็คือทำทั้งสามอย่างไปพร้อมกันครับ

เอาตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่แถลงตอนเจอหมูป่าเนี่ยค่ะ

ไอ้นี่เป็นเล็กน้อยเล็กน้อยครับ
ไม่ได้รู้สึกว่างานเบาลงเลยใช่ไหมคะ?
ก็ยังมีภารกิจที่หนักหนาอยู่นะเพราะว่า

ก็คือทำให้เขากลับไปอยู่มีชีวิตปกติสุขนะครับ
วันนี้เราทำเราเพียงทำภารกิจได้หนึ่งชิ้นก็คือ

เราต้องทำต่ออย่างไรว่าจะนำเขาออกมาจาก ที่เขาอยู่ให้ได้นะครับ
วันนี้ก็ยังมีภารกิจมีกำแพงกั้นอีกหนามากนะคือ

เราก็ยังสู้กับน้ำอยู่ด้วยการสูบออกนะครับ
แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องเตรียมแผน ทำอย่างไร
ถ้าสูบน้ำแล้วไม่สามารถสูบให้ยุบได้ให้
ให้น้องเขาเดินออกมาได้ง่ายอย่างนี้

ซึ่งทุกแผนนะครับเรากำลังทำอยู่ครับ

ในเพจในเฟซบุ๊กต่างหรือสื่อโซเชียลมีเดีย
ที่เรามักจะใช้อ้างอิงอย่างไม่เป็นทางการกันมาก่อนเนี่ย
บอกว่า สิบสาม คนคือเด็กๆ สิบสอง แล้วบวกโค้ชเอกอีกหนึ่งเนี่ยนะคะ
ออกจากถ้ำเรียบร้อยแล้ว
จังหวะนี้ที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ย
รอพี่หน่วยซิลสี่ท่านให้ออกตามมา
เมื่อเช้านี้นะคะท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
ท่านนายแพทย์ เจษฎาโชคดำรงสุขนะคะ
ท่านก็ออกมาแถลงข่าวพร้อมกับท่านผู้อำนวยการ

แล้วก็ท่านผู้ตรวจราชการสุขภาพเขตหนึ่งนะคะ

ชั้นแปดของ โรงพยาบาลที่นำตึกอุบัติเหตุสิบสี่ชั้นนะคะ

จะถูกรับรองทั้งสิบสามชนิด
แต่ว่าสี่คนแรกตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ก็จะถูกกั้นล็อกไว้กั้นล็อกไว้ก่อนค่ะสี่คน
คนที่เป็นล็อตสองเมื่อวานนี้ก็จะอยู่จะอยู่อีกล็อกหนึ่ง
เพราะว่าเพราะว่าสี่คนแรกก็ต้องมีการตรวจร่างกาย
แล้วก็ตรวจหาเชื้อโรค หนึ่งถึงสอง วันผลแล็บถึงจะออกค่ะ
แล้ว ก็ให้ญาติเนี่ยสามารถที่จะเข้าเยี่ยมได้ อืม
แต่ว่าผ่านห้องกระจกในระยะห่างสองเมตรนะคะ
ณขณะนี้วยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับณขณะนี้เนี่ยหมูป่าพบ

ขณะนี้หมูป่านี้กำลังจะออกมาแล้วนะฮะ

เรียกได้ว่าภารกิจนั้นสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย
ทุกคนปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นหมูป่าเอง
ไม่ว่าจะเป็นทางเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปรักษาตัวเอง

เสร็จสิ้นภารกิจเป็นที่เรียบร้อย
ตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
ทุกคนเหนื่อยทุกคนทำเต็มที่กับงานนี้อย่างเต็มที่
เพื่อที่จะให้ทั้งสิบสามชีวิตนั้นปลอดภัยครับพี่จอมขวัญครับ
คุณผู้ชมคะสุดท้ายเราสามารถช่วยชีวิตหมูป่าได้ทั้ง สิบสาม ชีวิตนะคะ
แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมความยากลำบากของทุกชีวิตที่อยู่ด้านนอก
แล้วก็พยายามช่วยเหลือจากทุกมุมทุกวิธี
กว่าเราจะได้สิบสามหมูป่ากลับคืนมา
และแน่นอนนะคะคนที่เราต้องไม่ลืมเลยคือจ่าแซม
จ่าแซมเป็นหนึ่งคนที่เสียสละนะคะ
เข้าไปช่วย สิบสาม ชีวิตที่ว่านี้ และยังอยู่ในความทรงจำของหมูป่า
แล้วก็คนไทยด้วยซ้ำไปนะคะว่าจ๋าแซมได้ทำอะไรเพื่อหมูป่าบ้าง
เพื่อภารกิจของชาติบ้างนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะคุณผู้ชมวันทำงานสุดท้ายนะคะ
สัปดาห์หน้าถามตรงยังมาเวลาเดิมเลยค่ะ
แล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมติดตามเพราะว่ามันจะมีอีกหลายคดี
คดีใหญ่สำคัญที่เราจะบอกคุณผู้ชมว่า
ณตอนนี้คืบหน้าถึงไหนแล้วแล้วก็ช่วยกันตามต่อด้วยค่ะ